ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป
ประชาชนจะได้ใช้บริการแท็กซี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม

เป็นแท็กซี่ที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เริ่มต้นกิโลเมตรที่สองนะครับเอ่อ
กิโลเมตรแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม
ใช่รถแท็กซี่เห็นอยู่นี้นะครับ
เป็นรถแท็กซี่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า
จำนวน ร้อยเอ็ด คันแรกของประเทศไทย
เพื่อยกระดับการให้บริการพร้อมดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ก่อให้เกิดมลพิษเบื้องต้นนะครับ
มีสถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือสถานีชาร์จไฟนะครับ
ทั้งหมด สามสิบ แห่งทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ
แท็กซี่ไฟฟ้าจะเริ่มประจำการอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิก่อนนะครับ

ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไปและจะทยอยให้ครบ

ทางด้านของนายสนิทพรมวงอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็บอกว่า
มีกล้องบันทึกภายในรถนะครับ
มีปุ่มฉุกเฉินสำหรับผู้โดยสารในการกดนะฮะ

จะอยู่ทางด้านของหลังคนขับนะครับ
แต่ว่าอยู่เขาเรียกว่าตรงโครงรถนะครับผมนะครับ
ด้านซ้ายมือด้านขวามือมีทั้งสองด้านนะครับ

มีถุงลมนิรภัยปลอดภัยนะครับ
และขณะนี้มีอีก สามถึงสี่ บริษัทที่ติดต่อเข้ามา
ประสานมาแจ้งความจำนงแล้วก็ความต้องการเนี่ย
ก็จะมีอยู่ สามสี่ บริษัท
สำหรับอัตราค่าโดยสาร เริ่มต้น สอง กิโลเมตรแรกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ค่ะ

กิโลเมตรละ สิบหก บาทเท่านั้น

เดี๋ยวนี้กรมการขนส่งทางบก
เพื่อที่จะเรียกว่าตอบสนอง
ผู้ใช้บริการและก็ผู้โดยสารทุกรูปแบบนะครับ